สุรินนะฮะมีเด็กผู้ชายอายุเจ็ดขวบนะชวนเพื่อนสองสามคนไปเล่นว่าวอยู่ที่ริมสระน้ำ
มีจังหวะหนึ่งว่าวมันร่อนลงไปในสระน้ำน้องก็ชวนเพื่อนไปเก็บแต่เพื่อนยังไม่มา
ลงไปเก็บเองสุดท้ายจมน้ำเสียชีวิตผู้เป็นแม่มาเห็นร่างของลูกนี่ร้องไห้แทบขาดใจเลยครับ

ขาดใจก็ไม่คาดคิดเลยว่าการที่ลูกออกไปวิ่งเล่นแบบนี้
มันจะเป็นเหตุสลดตามมานะครับ
ใครเห็นก็โอ้สลดใจไปด้วย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ตำบลทุ่งมนต์นะฮะอำเภอประสาทจังหวัดสุรินทร์
พนักงานสอบสวนสพตำบลทุ่งมนต์
พร้อมกับทีมประดาน้ำจากอาสากู้ภัย
รีบดำน้ำลงไปค้นหาร่างของเด็กชายวะฤทธร
อายุเพียงเจ็ดปีเขาจมน้ำเสียชีวิต
ขณะที่ตามลงไปเก็บว่าวที่มันปลิวลงมาในสระน้ำนี่แหละครับ
สระนี้เป็นสระน้ำสู่บุคคลของคนในหมู่บ้าน
แต่มันก็ใหญ่แล้วมันก็ลึกประมาณสักแปดเมตรได้
แน่นอนน้องก็ว่ายน้ำไม่เป็นก็จมลงไป
นายชานินครับเขาเป็นลุงของน้องที่เสียชีวิต
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยหลานชวนเพื่อนสามคนไปเล่นว่าวอยู่ใกล้สระน้ำ
จู่เนี่ยว่าวของน้องเนี่ยร่อนตกไปในสระ
น้องก็ตะโกนเรียกเพื่อนมาช่วยเก็บหน่อยลงไปเก็บว่าวให้หน่อย
มันตกไปในสระระหว่างที่รอเพื่อนคือเพื่อนยังมาไม่ถึงครับ
เพื่อนก็วิ่งเล่นอยู่น้องเนี่ยพยายามลงไปเก็บเองคนเดียว

พอเพื่อนมาถึงนะก็พบว่าน้องเนี่ยนะฮะลื่นตกลงไปแล้ว
แล้วก็จมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยครับเด็กทั้งหมดเลย
เด็กก็รีบวิ่งไปบอกลุงลุงเนี่ยเพื่อนตกน้ำไปแล้ว
ก็รีบไปเรียกชาวบ้านมาช่วย
ก็งมหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับน้ำมันลึกมากนะต้องแปดเมตรเลย
ดำลงไปก็ไม่ถึงก้นสระสักที
ก็ต้องแจ้งกู้ภัยแต่ว่าเวลามันนานครับ
กว่ากู้ภัยจะมาช่วยงมหาสุดท้ายก็กลายเป็นศพไปแล้ว
เอาร่างขึ้นมาท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของพ่อแม่ญาติพี่น้องทุกคน
ร้องไห้กันระงมทีเดียวโดยเฉพาะแม่ของน้องนะเรียกชื่อลูกตลอดเวลา
น้ำร้องไห้ปิ่มจะขาดใจสองมือประคองลูกขึ้นมาในอ้อมกอดเนี่ย
ตามภาพที่เห็นเลยคุณผู้ชมพยายามจะปลุกให้ตื่นแต่มันก็ไม่ทันการซะแล้ว
ด้านพนักงานสอบสวนเวรของสภตำบลทุ่งมนต์ได้เข้าไปตรวจสอบอุบัติเหตุเหตุการณ์ในครั้งนี้
เก็บภาพและข้อมูลเป็นหลักฐานแล้วก็ประสานแพทย์เวรชนสูตรพลิกศพ
เพื่อหาสาเหตุการตายแล้วก็มอบร่างให้กับญาติไปประกอบพิธีต่อไป
ยังไงก็ระวังเรื่องของลูกหลานในการเล่นให้ห่างไกลบ่อน้ำแบบนี้ด้วยนะครับ
ช่วงนี้ต้องขอบคุณล่ามภาษามือด้วยครับอาจารย์พระวันแสงสุนทรนะครับ